มีคำถามว่าพิธา จะได้เป็นนายกไหม
และถ้าไม่ใช่พิธา เศรษฐา จะได้เป็นต่อไหม

แล้วใครจะได้เป็นรัฐบาล
นี่เป็นคำถามที่หลังการเลือกตั้ง
เราต้องมานั่งคำถามมาลุ้นกันแบบนี้

ที่หลังเลือกตั้งแล้วต้องมาลุ้น
ลุ้นกันว่าสว จะเอายังไง
สวกลายเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายทางการเมือง

เขาเรียกว่าด่านสว
ด่านสวอย่าทำตัวเป็นด่านทางหลวง

วัตถุประสงค์ของการตั้งด่านดีทั้งนั้นนะครับ
เราตั้งด่านเมาแล้วขับ เพราะเราไม่อยากให้

มีคนบาดเจ็บล้มตายเกิดอุบัติเหตุ
เราก็ไปตั้งด่าน
ใครที่เป่าแล้วแอลกอฮอล์เกินส่งฟ้องศาล

ด่านเมาแล้วขับก็กลายเป็นด่านลีดไถ
เอาผลประโยชน์เพื่อแลกกับไม่ต้องส่งส่งสาร
ระยะหลังสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกให้เพลา

เอาไว้ตรวจรถที่บรรทุกน้ำหนักเกินเหตุ
ทำให้ถนนพังเละเทะกันไปหมด
แต่ก็ ก็มีการ แลกสนผลประโยชน์กัน
บรรทุกน้ำหนักเกินเท่าไหร่ก็ได้

สวยสติ๊กเกอร์ทางหลวงไง ที่เป็นเรื่องใหญ่
ตอนนี้ก็ยังตั้งกรรมการสอบกันไม่เสร็จ

นี่ชี้ให้เห็นว่า ด่านทั้งหลายเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์ดีทั้งนั้นน่ะ

ท่านก็มีวัตถุประสงค์ดี
ที่อยากจะไตรตรองกันกรอง คนที่เป็นนายก
ท่านจะตรวจสอบคุณสมบัติ
ท่านจะเอาเข้ากรรมธิการเพื่อตรวจสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้
ท่านขอให้กรกตตรวจสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้
แต่คำถามก็คือว่ามันกงการอะไรของสวล่ะครับ

ฉะนั้น เป้าหมายตอนนี้ไปอยู่ที่ว่าสวจะเอายังไง

สวบางคนอย่างที่บอกกำลังเอาเป็นเอาตาย
กับเรื่องตรวจสอบตั้งด่านคุณสมบัติสมบัติ
สวกลายเป็นจุดชี้เป็นชี้ตาย
จะมีกันกี่คนไม่รู้แต่ภาพที่ออกมา
สวทั้งหลายก็พลอยโดนไปด้วย
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ช่วยไม่ได้ครับ
ที่ภาพลักษณ์ของสวจะถูกซีกประชาธิปไตยมองอย่างแคลงใจ
คนที่ไม่รู้อิโนอิเน

คนที่เขาเห็นด้วยกับคันลองประชาธิปไตย
ก็พลอยโดนไปด้วยถูกมอง พลอยเสียหายไปด้วย
วันนี้เนี่ย มันกลายเป็นว่าสวบางส่วน ถูกมองว่า
ท่านอยากตอบแทนคนที่เขาแต่งตั้งท่านเข้ามา
ท่านก็เลยขัดขวางกระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรี
แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็หวังว่า
เมื่อขัดขวางสำเร็จเรียบร้อย
ก็นำไปสู่การวางหมากวางแผนกันไว้
ให้คนที่ตั้งท่านมากลับมามีอำนาจ
นี่เขามองกันอย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้
ท่านไม่สนใจหลักการไม่สนใจครรลองของระบอบประชาธิปไตยที่เป็นสากล
ที่เขาโหวตให้กับคนที่ได้เสียงข้างมาก
จากสสจากประชาชน
ท่านไม่สนใจว่าคนจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไง
ท่านไม่สนใจว่าการขัดขวางของสวเนี่ย
มันจะนำไปสู่การเกิดวิกฤตทางการเมืองใดขึ้นมาไหม
ท่านไม่คำนึงว่าถ้าต้องการจะไหลไปสู่จุดนั้น
บ้านเมืองจะได้รับผลกระทบอะไร
จะมีความเสียหายอะไรตามมาเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องการค้าเรื่องการลงทุน
แล้ว คำถามก็คือว่า มันมีช่องทางจะปลดล็อกยังไงไหม
เมื่อวานนี้อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุล ไปพูดไว้บนเวทีเสวนา
อาจารย์เทวานอาจารย์ปริญญาเนี่ยแนะนำว่าคนที่จะปลดล็อกได้เนี่ย

อาจารย์ปริญญาบอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะต้องแสดงออกว่า
ให้สวต้องฟังเสียงประชาชน

ถ้าท่านอยากเป็นนายกท่านก็ต้องทำอย่างนี้เพื่อพิสูจน์ว่าท่านจะเป็นนายกด้วยความสง่างาม
ไม่ใช่เป็นนายกได้เพราะสว แล้วสิ่งนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง
แล้วตอนหนึ่งดรปริญญาก็บอกว่าการโหวตเลือกนายก ไม่ใช่การเลือกของนายพิธาหรือพรรคก้าวไกล
แต่เป็นการโหวตตามหลักการในระบอบประชาธิปไตยเสียงข้างมาก ที่มาจากประชาชน

เราเนี่ยได้ฟังเหตุผลของสวสามคนสี่คน ที่ออกมาตั้งด่านขัดขวาง ฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แต่วันนี้ลองฟังคนที่เขาเห็นต่างบ้างสิครับ
เมื่อวานนี้มีสวที่เห็นต่าง
จะมีกี่คนไม่รู้แต่คนนี้ เดินออกมาหนึ่งก้าวแล้วโชว์ ว่าตัวเองคิดยังไง
สวสุภาษีบอกว่า จากที่เคยโพสต์ข้อความ ว่าจะสนับสนุนคุณพิธา
ขณะนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังสนับสนุนนายพิธาเช่นเดิม
เนื่องจากจะโหวตให้เสียงข้างมาก
ถ้านายพิธาไม่ได้รับเลือกเป็นนายกแล้วพรรคอันดับสองเสนอแคนดิเดตเป็นนายก
ก็จะเลือกนายกจากพรรคอันดับสอง
แต่หากยังไม่ได้รับเลือกอีกแล้วพรรคเสียงข้างน้อยเสนอตัวเป็นนายก

เมื่อถามว่าแสดงว่าไม่ติดใจเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองของพรรคก้าวไกลใช่ไหม
คุณประภาสีตอบว่า เรื่องมาตรการหนึ่งหนึ่งสองหรือเรื่องหุ้นไอทีวี
เป็นเรื่องขององค์กรที่เกี่ยวข้องจะพิจารณา
สวไม่มีหน้าที่ไปตัดสินเรื่องนี้
พูดภาษาชาวบ้านก็คือไม่ใช่โครงการของสว เป็นเรื่องของหน่วยงานอื่นเป็นเรื่องขององค์การอื่น
สวไม่ควรเอาเรื่องอำนาจของกรรมาธิการไปตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วอีกคนหนึ่งอาจารย์สุขุมนวลสกุล
อาจารย์สุขุมพูดได้ใจเลย
อาจารย์บอกว่า คนรุ่นเราเนี่ยอายุมากกันแล้ว
อย่าทำตัวเป็นเจ้าของประเทศ
เพราะเราอยู่เป็นเจ้าของประเทศได้ไม่นานเราก็ตายแล้ว
แล้วพอเราตายใครล่ะจะส่งเราลงโลง
ใครล่ะจะหามเราขึ้นเมนก็คนรุ่นหลัง
ปล่อยให้คนรุ่นใหม่คนรุ่นหลังเขาเถอะ
แล้วอาจารย์สุขุมก็บอกว่า
ผมเนี่ยไม่ได้เลือกก้าวไกลไม่ได้เลือกคุณพิธา
แต่ผมเคารพเสียงประชาชน
พูดตรงกับคุณปริญญาเลยครับ
ดูแล้วสวบางส่วนอยากให้แต่งตั้งให้เขากลับมาเป็นสว

นี่ ทั้งหมดนี้ กำลังจะบอกอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะถึงวันเลือกนายกว่า
สังคมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสวด้วย
เพราะสวเขาไม่ได้เป็นพักการเมือง

พรรคการเมืองมีทิศทางยังไงมีนโยบายยังไง
คนในพักก็พูดตามนั้น
ใครพูดแหลมออกมาจากทิศทางของพัก
ก็จะมีคนในพรรคสะกิดเตือนว่าไม่ได้
เพราะว่ามันจะเป็นภาพลักษณ์ของพักว่าคนจะคิดยังไง
แต่สวไม่มีพักครับ
ฉะนั้นจะมีสวส่วนหนึ่งออกมาพูด
แล้วทำให้คนคิดว่าเอ๊ะทำไมสวเป็นอย่างนี้
สวอื่นที่เขายังสงบท่าทีอยู่
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกยังไง

สวบางคนมาบอกกับผมว่าอับอายขายหน้าคนเขา
ไปไหนก็มีคนถามกลับบ้านลูกหลานก็ถาม
แต่เขาไม่ใช่คนที่จะต้องเห็นไมโครโฟนแล้วลี่เข้าใส่
แล้วก็จะบอกว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้
สวทั้งหมดสวเหล่านี้ครับน่าเห็นใจ
เพราะว่ามีคนไปพูดแทน
และสิ่งที่พูดแทนนั้นทำให้ประชาชนแคลงใจ
มีเวลาอีกหกวัน
ที่คนไทยกำลังจะลุ้น ว่า
คุณพิธาจะได้เป็นนายกไหม

ซีกที่ รวมตัวกันตั้งรั
ฐบาลจะตั้งรัฐบาลได้ไหม

มันจะเกิดอะไรขึ้นในแวดวงการเมือง

แล้วมันจะนำไปสู่อะไร

เผชิญหน้ามีความรุนแรง

คนมีอำนาจไม่คาดคิดทั้งนั้น

แต่ว่า คราวนี้ก็ต้องคิดให้ดี
เพราะว่าประชาชน

กลับไปสู่ความวุ่นวาย

นี่คือขีดเส้นใต้ที่จะเตือนกันอีกครั้งหนึ่ง
เหลืออีกหกวันจะเลือก